คือตอนนี้เขาเข้าคอร์สนะคุณ

คือจะต้องมีสัตวแพทย์ที่เชี่ยวชาญเนี่ย

แล้วเจ้าของของเจ้ากอซิล่าก็คิดถึง
เจ้าของก่อนหน้านี้น้ำตาซึมนิดนึง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องพาตัวเจ้าก๊อซิล่าไปรักษาเนาะ
ใช่ค่ะก็ต้องพาไปอนุบาลดูแลที่คลินิกสัตว์ป่าที่อำเภอท่าตะเกียบที่ฉะเชิงเซาแน่
กินเยอะจังลูกอุ้ยจะกระโดดไหวไหมน่ะ
ที่จะให้ดูภาพนี้เพราะอะไรรู้ไหม
สมาชิกครอบครัวเอ็มรังสรรค์เนี่ยเขาเคยเลี้ยงเจ้ากอซิล่าไง
ทีนี้บ้านจริงเขาอยู่กรุงเทพอยู่มินบุรีแถวนั้นน่ะ
ก็เลยเดินทางไปไปหาเจ้ากอซิล่าที่ฉะเชิงเซา
พาไปถูกปรับพฤติกรรมไปถูกลดน้ำหนักที่คลินิกสัตว์ป่าเนี่ย
อยู่ ที่ อันนี้ตอนไปถึงนะยังจะ กินอีก กิน ตลอดเลยอะ
นี่ไปถึงที่คลินิกสัตว์ป่าศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สอง
ระบบคู่ที่ท่าตะเกียบฉะเชิงเซานะคะ
เจ้ากอซิล่าก็อ้าปากหาวอดวอดบอดบอดเนี่ยนะคะ

คุณแล้วหลายคนรอไงรอฟังว่าเจ้ากอซิล่าจะเข้าคอร์สลดน้ำหนักได้ผลไหม
นี่อยู่คลินิกสัตว์ป่าได้วันหนึ่งนะน้ำหนักลดไปแล้วครึ่งกิโลกรัมจ้า

ทีนี้พอเห็นสภาพตอนแรกไปถึงกอซิล่าเขานอนอยู่ในกรงเหล็กไง
แล้วมีพวกแบบแมลงต่างมาตอมหน้าหน้าก็แบบจ๋องอะครอบครัวเขาก็สงสารสงสาร
ไม่ได้ขังอยู่ในกรงเลี้ยงเหมือนคนในครอบครัว
เหมือนลูกเลยนะอุ้มแล้วก็ให้กินนมจากขวดแบบนี้ค่ะ
อุ้มไหวไหมเนี่ย ตัวหนักอยู่นะ

คุณหมอผมจะเอาเจ้ากอซิล่ากลับไปดูแลเหมือนเดิมได้หรือยัง
ทีนี้คุณหมอเขาบอกว่าจริงลิงสแหมดเนี่ยนะ

จะต้องติดต่อกลับไปยังหน่วยงานที่เอาตัวก๊อซิล่ามาจากทางลุงมานพ
แล้วก็แนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
เพื่อที่จะยื่นขอเป็นผู้ดูแลเจ้ากอซิล่าไง
ทีนี้ทางครอบครัวนั้นโดยเฉพาะคุณลุงมานพบอกว่า
ได้ถ้าเกิดทำอย่างนี้ยื่นขอเป็นผู้ดูแลก็ได้
แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้จะเอาคำแนะนำของทางคุณหมอ

ทีนี้พอคลินิกปิดตอนห้าโมงเย็นร่ำลาค่ะคุณผู้ชม
ทางครอบครัวเนี่ยเขากอดเจ้ากอซิล่าโซบกันอยู่เนี่ยดูสิ
ทั้งครอบครัวเลยลูกทั้งสองคนเนี่ยมาซบกันอยู่สักพักนึงเลยค่ะ
ซึ่งทางลุงมานพบอกกับเมียบอกว่าเมียเธอที่รัก
กลับไปเปิดร้านขายของที่หมู่บ้านก่อนเถอะ
เดี๋ยวฉันกับลูกขอนอนค้างที่คลินิก
จะขอดูเจ้ากอซิล่าเองคือรักมากผูกพันมากเนี่ยนะคะ
เขารักเหมือนลูกกันอยู่แล้วเนาะนะครับอาทิตย์นี้ก็ต้องทำเรื่องเนาะ
และที่สำคัญก็ลดน้ำหนักให้เขาหน่อยเพื่อสุขภาพของก็อดซิลล่าเอง
ถูกต้องค่ะจะได้หุ่นดีหุ่นดีแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงนะคะ